วัดร้างที่ราชบุรีนะฮะ
ปกติอยู่ที่ถ้ำในเขานะบนเขานะ

บันไดแบบผูพังหักอะไรไปหมด
บันไดปูนเสร็จจะเข้าไปต่อเนี่ย
ต้องปีนเถาวันขึ้นไป มี
คนไปเห็นถ่ายคลิปลงโซเชียลนะ

ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะมาช่วยบูรณะฟื้นฟูเหมือนที่ชุมพรเลย
ก็เป็นข่าวกันมานะฮะทีนี้คนก็เลยยิ่งมากันใหญ่

ชาวโบ้งชาวบ้านในพื้นที่ก็โอ้โหบางคนก็เพิ่งทราบ
อุ้ยมีอยู่แล้วเนี่ยเลยอยากให้กับมีการบุรณะฟื้นฟู
จะเป็นวัดหรือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยว
สถานที่สำคัญทางศาสนาอะไรก็แล้วแต่
ท่านผู้ชมครับล่าสุดวันนี้นะฮะ
ทางในอำเภอก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
หลังจากที่ไทยรัฐทีวีเรานำเสนอเรื่องนี้โอ้โหในทุกช่วงข่าวเลย
ไทยรัฐออนไลน์อีกนะฮะเพจเฟซบุ๊กต่าง
นี่ฮะภาพล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วัดร้างแห่งนี้นะคือสำนักสงฆ์นะครับ
สำนักสงเขาช้างถ้ำพลอง อยู่ที่ราชบุรีนะครับ
ก็ เสื่อมโทรมผูกพังไปตามการเวลาเนื่องจาก
ไม่มีพระจำวัดอยู่เลยไม่มีใครดูแล
อยู่ที่อำเภอปากท่อรัชบุรีนะฮะ
วันนี้เราไปเนี่ยพบว่าสำนักสงฆ์เขาช้างถ้ำพลองเนี่ย
อยู่ริมถนนสายเขาช้างทุ่งหลวงนะครับ
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อ
ณปัจจุบันวันนี้ก็ยังไม่มีใครดูแลนะฮะ
ก็ยังเป็นสถานที่รกร้างอยู่นะครับ

ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยอยากจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาช่วยพัฒนาสถานที่ตรงนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
นายสุธิพงศ์พุทธจันทรานายอำเภอปากท่อนะครับ
วันนี้ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือร่วมกัน
เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาฟื้นฟูบูรณปฏิสังขร
ให้พื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามความต้องการของชาวบ้าน
ที่ประชุมวันนี้มีตัวแทนจากทางสำนักพุทธจังหวัดราชบุรีนะครับ
ที่มาประชุมร่วมด้วยแล้วก็ชี้แจงว่าความเป็น
ความเป็นมาของสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
สำนักสงฆ์เขาช้างถ้ำพลองเนี่ย
สำนักสงฆ์แห่งนี้ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดหรือสำนักสงฆ์นะครับ

จะเรียกได้ก็คือที่พักสงฆ์
และไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วย
ขณะเดียวกันทางผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้
จังหวัดราชบุรีนายพัฒนาสิริมัย บอกว่าพื้นที่แห่งนี้อยู่ในเขตป่าชุมชนนะครับ
ดังนั้นถ้าเกิดจะมีการทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องผ่านมติของที่ประชุม
และต้องไม่ขัดกับกฎหมายป่าชุมชนด้วยถ้าจะใช้ประโยชน์
สามารถทำได้นะแต่ต้องได้รับอนุญาตจากทางผู้ราชการจังหวัด
ห้ามจัดทำเป็นที่พักถาวร มีข้อบังคับแล้วก็ควบคุมเรื่องเส้นทางที่ชัดเจน
ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องไม่กระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ทางนายอำเภอก็เลยสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ไปตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไปว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง
หรือไม่สามารถทำอะไรได้บ้าง ชาวบ้านในพื้นที่หลังจาก ทราบข่าว ว่าทาง อำเภอเขาก็ได้ ฝั่งน้องใช่ไหม ครับ
ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว ในการพัฒนาพื้นที่สำนักสงร้างตรงนี้ให้เป็น
แหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาทุกคนก็ดีใจนะฮะ แล้วก็ฝากขอบคุณมายังไทยรัฐทีวีด้วย
ที่ช่วยนำเสนอข่าวสารเรื่องนี้จนทำให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลที่ผ่านมา
ชาวบ้านบอกว่าความจริงก็อยากจะไปบูรณะนะอยากจะไปดูแลกันแต่ก็กลัวจะผิดกฎหมาย
เพราะว่าเขาเป็นพื้นที่ป่าพื้นที่เขาก็เลยไม่กล้าเข้าไป
ชาวบ้านดีใจมากๆเลย ใช่ใช่เพราะว่าวัดนี้คือเราแบบมันเก่าแก่มากจริงๆอะเราเห็นมานานแต่ก่อนเด็กๆเราก็ชอบไปดูแล้วมีต้นไม้ไหมมีต้นโพต้นไม้ใหญ่อะ ดีใจ เราก็อยากให้ทำเพราะเหมือนกับตั้งแต่หลวงนั่นแกย้ายวัดไปเหมือนกับตรงนั้นก็มันก็น่าเสียดายอะ พี่เห็นข่าวออกรู้สึกกันยังไง ชาวบ้านบางส่วนฝากมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เป็นสื่อกลางช่วยตามหาให้หน่อยรูปปั้นหลวงพ่อคงนะฮะ
เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มาเริ่มต้นในการบุกเบิกสำนักสงฆ์ตรงนี้เอาไว้

หลังจากนั้นก็ไม่มีพระมาบุรณะฟื้นฟูดูแลหรือว่าจำวัดกันต่อ

เคยมีรูปปั้นของหลวงพ่อคงตั้งประดิษฐานอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
แต่หายไปนานหลายปีแล้ว
เพราะฉะนั้นเผื่อใครทราบข่าวนะครับ
ยังไงก็แจ้งข่าวผ่านเราได้นะ
หรือผ่านทางท่านในอำเภอปากท่อที่ราชบุรีก็ได้นะครับ
เบื้องต้นมีข้อมูลนะฮะว่าเจอแล้วด้วยนะ เดี๋ยวยังไง
ถ้าเกิดเราติดต่อแล้วก็ส่งมอบกันได้เนี่ยเราจะเป็นสื่อกลางในการไปรับรูปปั้นของหลวงพ่อคงกลับมาส่งคืนให้กับพื้นที่
ให้กับชาวบ้านให้กับท่านในอำเภอปากท่อ
คือพอเป็นข่าวออกไปต้องยอมรับว่ามีคนมาเยอะนะฮะ
ทางอำเภอเคยบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องดูแลเรื่องการขึ้นไปแล้วนะ
เพราะยังต้องปีนเถาวันอยู่จะเกิดอันตรายได้นะฮะ
เพราะฉะนั้นนายอำเภอฝากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับว่า
ยังไม่อนุญาตให้ขึ้นไปบนถ้ำนะฮะ
ถ้ามาเนี่ยก็เยี่ยมชมได้แค่ด้านล่าง
อย่างมากก็อาจจะขึ้นไปได้จุดนิดหน่อยที่มีเจ้าหน้าที่รออยู่
แต่ถ้าจะโอ้โหจะปีนแบบขึ้นไปกันโดยโดยไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลเนี่ยอันนี้ไม่ได้
ก็ล่วงขึ้นมาก็ยุ่งเหมือนกันนะ อ่าแต่ก็ต้องขอบคุณชุดแรกๆที่เขาไปดูกัน ค่ะ
แล้วก็เจอแล้วก็ถ่ายลงติ๊กต๊อกเนาะ เราก็เลยเป็นสื่อกลางในการที่จะนำเสนอข่าวสารต่อว่า ใช่ค่ะ
เออมีมีสำนักสงฆ์อยู่บนเขาตรงนี้ที่ไม่ได้รับการดูแล ค่ะทำให้ประชาชนได้รับทราบ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้บูรณะต่อด้วยนะคะ ครับ